พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดตากกันหน่อยนะคะอยู่อยู่มีผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาวิ่งเข้ามาในสำนักงานประสานไทยเมียนมาร์คือขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดไว้
แล้วก็ลงจากมอเตอร์ไซค์วิ่งมาทำท่าเหมือนวิ่งหนีหลบหลีกอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
มีท่ากลิ้งลงพื้นเพื่อหลบหนีด้วยนะ หลังจากนั้นก็ วิ่งขึ้นไปที่ศาลพระภูมิค่ะ โอ้โห ค่ะ
กอดเสาสารพระภูมิไว้สักพักหนึ่งยกมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มา
ขึ้นไปวางจอดบนนั้นด้วย สภาพเนี้ยอ๋อกอดอยู่แบบนี้
กอดอย่างนี้เลยนะคะ กอดอย่างนี้เลยแล้วก็หลบไม่ยอมออกไปไหนกอดแน่นมากนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สำนักงานประสานไทยเมียนมาร์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไปหลบอยู่ใต้โต๊ะหินอ่อนที่ใช้วางเครื่องเส้นไหว้สารพระภูมิที่ตั้งอยู่ในสำนักงาน
แล้วก็ไม่ยอมออกมาเลยตำรวจและนายทหารที่เข้าเวรรักษาความปลอดภัยในสำนักงาน
เข้าไปห้ามบอกโอ๊ยตรงนี้จอดไม่ได้นะคุณเขาก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นกอดเสาไว้แน่นเลยค่ะ
ลักษณะเหมือนหวาดกลัวอะไรสักอย่าง ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนิตินัยนะคะ
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมหลากหลายทางอะค่ะแต่นายนิตินัยก็ไม่ยอมลุกออกมาเลย
อดเสาเอาไว้แน่นแล้วก็พูดแต่ว่าหนีคนที่ตามมาจะยิงมีคนจะยิงผม
มีบางจังหวะทหารบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์สงบแล้วเดี๋ยวพาไปครอบครู
จังหวะนั้นน่ะนายนิตินัยก็พูดเลยบอกว่างั้นผมขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ค่ะ ผู้สื่อข่าวเห็นช่องทางแบบนั้นก็เลยเอ้าไปเอาผ้ายันแล้วก็พระที่ได้รับแจกตามงานวัดมามอบให้กับตำรวจ
เพื่อให้ส่งให้กับนายนิตินัย พอเห็นเนี่ยค่ะผ้ายันกับพระหลวงปู่ทวดอะ
นายนิตินัยหายกลัวเป็นปลิดทิ้งเลยนะยอมลุกออกมาแต่โดยดีเนี่ย

เดินยิ้มกว้างออกมาเลยค่ะทีนี้ คือเราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เบื้องต้นก็เลยนำขึ้นรถกู้ภัยอบจตากไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ไปตรวจดูว่าเขาเป็นอะไร อืม ค่ะ

พอเห็นพยานนี่หายเลยนะ หายเลยหายกลัวเป็นปิดทิ้ง
เดินไปโดยดีเลยอะ คุณผู้ชม